เขาเริ่มสอนแล้วไอ้เด้อ
ตื่นมาสิตื่นมาเรียนก่อน
ไม่ใช่แค่ว่าหลับตรงโต๊ะหรือเก้าอี้นะ
ปกติจะแบบว่าฟุบหลับแอบหลับใช่ไหมคะอันนี้ไม่ใช่

ผมคาดว่าเขาน่าจะนอนในช่วงที่กำลังผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนคาบเรียน

พอครูมาปุ๊บ

ใช่ไหมใช่ไหมเออ

ขอความกรุณานักเรียนและคุณครูปลุกเขาขึ้นมาฮะ
อย่าปล่อยให้เขาต้องนอนเดียวดายอย่างนี้

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ